ดูวันที่คลอดปุ๊บแล้วเออเราแก่แล้ว
คุณขา
เดี๋ยวถ้าสมมุติ ไอ้เมย์คลอดเนี่ยฉันจะรู้เลย รถเมย์คลอด
โอ้มันมาถึงจุดนี้แล้ว
แต่วันนี้เราจะต้องมาบอกว่าลืมตาดูโลกเรียบร้อยแล้ว
ชื่นใจมากทั้งพ่อพ่อพ่อพุทธเนาะพ่อพุทธ

กับแม่จุ๋ยนะคะแล้วก็น้องพีเจ
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เป็นก็คือว่า
เราจะต้องชื่นชมความเพราะพริ้งความหมายในชื่อจริงของน้องพีเจด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเนี่ย
ได้เผยโฉมหน้าของลูกชายมาให้ชมกันครั้งแรกพร้อมระบุว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพีเจนะครับ
และเด็กชายพิศราพงศ์เกษตรศิลป์ครับ
ลูกพ่อพุธกับแม่จุ๋ยนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด
ที่ผ่านมาครับ มาด้วยเสียงร้องที่ดังกังวาน
ตรงนี้แหละครูอ้วนสบายใจจังเลยว่าโอ้โหอนาคตต้องเป็นนักร้อง ที่ดีแน่ๆเลยนะคะ
น้ำหนักตัว สามจุดหนึ่ง ค่ะคุณขาแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ผมคิ้วดกดำมาเลยครับผม ใช่เลยนะคะ พ่อคิ้วดกอยู่แล้ว
สำหรับน้องพีเจเนี่ย มีชื่อจริงอย่างที่พูดกันไปนะคะว่า
ชื่อเด็กชายพิศราพงศ์ซึ่งนอกจากจะไพเราะแล้วยังมีความหมายที่ดีมากด้วย นะคะ
เขียนกำกับมาด้วยนะคะว่าพิศราพงษ์เขียนยังไงอ่านยังไงนะคะ
แปลว่าอะไร แปลว่าเชื้อสายอันเที่ยงตรงทางความรู้
ตระกูลที่มีธนูเป็นความรู้ค่ะคุณค่ะ
นะน่ารักมากๆพี่เจจ๋า
น้ำหนักดีมากทีเดียว โอ้สามโลกว่านี้คือแบบ ดีใช่ไหมอันนี้ดีใช่ไหมลูก หนักนะดูสิดูแก้มสินะ
เขาบอกว่าเด็กเสียงดังกลางวานเลย คุณอย่างนี้แสดงว่าปอดใหญ่
ใช่จะเป็นนักร้องต่อไปในอนาคต
เดี๋ยวต้องรอดูลูกหนูจะออกมาเสียงดังไหม

เดี๋ยวอีกหน่อยไม่มีพระเอกในวงการบันเทิง
มีแต่นางเอกกันหมดเลย เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ใช่เลย สดกว่าไทย เพิ่มเวลา